คุณผู้ชมปัจจุบันนี้ร้านกาแฟเปิดใหม่เยอะมาก
หลายคนก็หันมาทำอาชีพนี้กันนะคะแต่ทีนี้
การที่จะสร้างจุดเด่นเอกลักษณ์ให้กับร้านของเราเนี่ยมันมีความจำเป็นมาก
วันนี้มีอีกหนึ่งไอเดียดีจากร้านกาแฟมาแนะนำบอกเลยว่ายอดขายเนี่ย
เพิ่มขึ้นผิดหูผิดตาติดตามกับช่วงของส่องทั่วไทย

นี่คุณต้องยอมรับนะว่าการสร้างความต่างจุดขาย
ให้ร้านโดดเด่นไปที่จดจำเนี่ยมันสำคัญมาก

เขานำคำคมค่ะคุณ
เอาคำคมสนุกลงมาเขียนไว้บนแก้วกาแฟ
ลูกค้าบางคนที่ไม่ได้ชอบดื่มกาแฟจริงจัง

คือเล่าให้ฟังก่อนว่าเจ้าของร้านคือครูแจน
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะก็เป็นหนึ่งในเจ้าของร้านนี่แหละค่ะ
เล่าให้ทีมงานของเราฟังนะบอกว่าจุดเริ่มต้น
ก็คือสืบเนื่องมาจากว่าช่วงโควิด
โรงเรียนไม่ได้เปิดเรียนทำการเรียนการสอนหลายเดือนใช่ไหม
เปลี่ยนแบบเรียนออนไลน์สอนออนไลน์อย่างนี้ค่ะ
เขาก็จะมีเวลาเขาก็เลยเจอเพื่อนที่มีความเชี่ยวชาญด้านกาแฟ
ก็ตัดสินใจเปิดร้านเป็นร้านเล็กเปิดมาก็สองเดือนแล้ว
แล้วก็เมนูเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะนะ
ไม่ว่าจะเป็นกาโฟงกาแฟร้อนเย็นปั่นกาแฟดริปค็อกเทลอะไรต่างเยอะแยะมากมาย
ฮะกาแฟสับปะรด
นี่กาแฟเป็นสับปะรดแล้วนะ ส่วนเมนูที่ไม่ใช่กาแฟก็มีชาช็อก เออ
ก็คือชาไทยบวกช็อกโกแลตไง
ราคาเครื่องดื่มเขาเริ่มต้นสี่สิบบาทแต่จุดเด่น
การเพิ่มความสนุกสนานรวมถึงสร้างจุดขายให้กับร้านมันอยู่ตรงนี้ยังไง
ไอเดียการเขียนแบบนี้คำคมค่ะเขียนคำคมเอาไว้
เขาบอกอย่างนี้ถ้าคุณไปเป็นคู่
คุณก็จะได้คำคมที่มันดูไม่เป็นคนโสด
แต่ถ้าคุณไปคนเดียว ก็อาจจะได้เมนูที่เป็นแบบคนโสดนิดนึง
ออนี่ นี่เขาสำคัญ ฉันอะไรวะนี่ นี่เออ
เยอะคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ก็เขาบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบอกชอบใจ
ว่าจะลุ้นว่าเราจะได้อะไรคุณนึกออกไหม
แล้วจากการเขียนเนี่ยมันก็ช่วยให้ยอดขายของร้านดีขึ้น
บางคนยังไงเอาคำคมที่ฉันอยากได้
เห่ายังติดโควิดจะเหลืออะไร
เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากให้เขียนอะไรเขาจัดให้ได้หมดเลย
ใครสนใจอยากไปอุดหนุนนะร้านเขาเปิดทุกวันนะคะ

เปิดจนกว่าลูกค้าจะกลับบ้านเขาบอกอย่างนี้อยู่
ร้านอยู่เส้นทางหลักไปมอุบลนะคะอยู่เยื้องกับโรงไฟฟ้า
เขาบอก กาแฟคาปูยังมีฟอง แล้วเมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจ เออ
อย่างนี้ให้เขาเขียนได้เลยแล้วก็ถือกลับมากิน

มันก็ดีนะกับการเขียนคำบางคำลงไปนะมันเหมือนเป็นสื่อ
แต่ถ้าคุณชนะไปเขาก็จะไม่เขียนคนโสดแล้วไง

งงไปหมดเลยอะไรกันครับเนี่ย
ก็พูดเรื่องจริง งงไปหมดแล้วอะไรกันครับเนี่ย